ตอนนี้เราไปดูบรรยากาศที่บริเวณวัดน้ำจำกันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศของจิตอาสาก็รวมพลกันอยู่ที่นั่นเพื่อที่จะไปทำความสะอาดนะคะ
บรรยากาศตอนนี้คืบหน้าอย่างไรติดตามกับคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากจังหวัดเชียงราย

ที่วัดน้ำจำตะบนโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแห่งนี้นะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เป็นจุดพักแรมของเจ้าหน้าที่
และหลายหน่วยงานที่มาร่วมการปฏิบัติภารกิจ
นำพาสิบสามชีวิตออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ

วันนี้เองก็มีการรวมพลังของจิตอาสา
ในพื้นที่ทั้งจังหวัดเชียงรายนะครับ

โดยจุดนี้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่หลายร้อยคนมาพักแรม
วันนี้ก็มีจิตอาสาเดินทางมาปัดกวาด
เช็ดถูแล้วก็มาเก็บขยะ
ก็ถือโอกาสเป็นการทำความสะอาดทั้งวัดไปในตัวด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะครับ
ที่ตอนนี้จิตอาสาหลายคนคือตอนนี้จะเห็นไม่เยอะ
แต่ว่าจริงแล้วกระจายกันทำความสะอาด

ปัดกวาดเช็ดถูเก็บใบไม้
จากจุดที่เจ้าหน้าที่พักผ่อนอยู่นะครับ

แล้วก็สาราต่างที่เป็นจุดพักแรม
ของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ
เจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ
มาพักแรมอยู่ที่วัดน้ำจำแห่งนี้นะครับ
ก็ถือโอกาสทำความสะอาดบริเวณโดยรอบวัดเลยนะครับ
ใบไม้นะครับรวมถึงกวาดพื้น
แล้วก็จะมีล้างถนนด้วยนะครับ
ในวัดเองก็ต้องบอกว่ามีรถเข้าออกเยอะ
แล้วก็มีโครนเต็มถนนไปหมดเลยนะครับ
ต้องทำความสะอาดกันยกใหญ่เลยทีเดียว

ในห้าจุดที่ได้เริ่มทำความสะอาดในวันนี้นะครับ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ ทหารนะครับ
ที่มาทำโรงครัวพระราชทานด้วย
เพราะว่าจะนำอาหารตรงจุดนี้ตรงจุดนี้นะครับ
แจกจ่ายให้กับ ชาวบ้านจิตอาสาที่ ทำหลายคนนะครับ
โดยวัดน้ำจำก็เป็นหนึ่งในห้าจุดนะครับ
ก็คือนอกจากวัดน้ำจำแล้วยังจะมีที่
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
มีที่ถ้ำทรายทองมีที่ ด้านบนเขาก็คือบริเวณผาหมี
ที่เจ้าหน้าที่นั้นได้ขึ้นไป อุดทางน้ำ
เพื่อที่จะเบี่ยงทางน้ำไหลเข้าถ้ำหลวงนะครับ
ก็จะต้องทำให้กลับคืนเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นจิตอาสาทั้งหมดเนี่ยเท่าที่มาลงทะเบียน

และตอนนี้ก็ยังคงเปิดลงทะเบียนอยู่นะครับ
เพราะว่าที่อบตโป่งผาเนี่ยยังเปิดรับสมัครจิตอาสา
เพื่อที่จะมาช่วยงานในครั้งนี้
โดยวางไว้ก็คือสองวันนะครับ
วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นี้นะครับ
จะเป็นวันที่ทุกคนจะมาร่วมกันทำความสะอาดครั้งใหญ่
บริเวณที่เจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติงาน
คือเจ้าหน้าที่มีปฏิบัติงานเนี่ยนับพันคนนะครับ
โดยรอบวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ก็จะใช้เวลาวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นี้นะครับ

จะเป็นหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ซึ่งจะใช้เวลาคาดว่าจะใช้เวลาอีกสามเดือน
ในการฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิม
แล้วก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ยุธยาตุ้มีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ